ที่กาฬสินธุ์อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้วงการตำรวจเนี่ยเสื่อมเสียอีกแล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวลองดูกันหน่อย
เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปแจ้งความ
บอกว่าจู่ก็มีตำรวจห้านายนะบุกเข้าไปในรีสอร์ท

อุ้มเธอขึ้นไปแล้วรีดเงินไป ห้าหมื่น บาท
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องติดตามครับ
โดยพลตำรวจตรี สุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ โอ้
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยความคืบหน้าล่าสุด

นี่คือวันที่ผู้หญิงคนนั้นโดนตำรวจห้านายบุกเข้ามาครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมจังหวะเหมือนนับอะไรอยู่อะ

แต่ลักษณะเหมือนจะแต่งกายนอกเครื่องแบบนะคุณผู้ชม
นี่แหละครับเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผู้หญิงคนนี้เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตนเอง
แล้วเธอก็โดนอุ้มขึ้นไปไปรีดเงินห้าหมื่นบาท
นี่เป็นรีสอร์ทในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดคือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยบอกว่าได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์เจ้าของคดีแล้ว
และทราบว่าเป็นตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรกาฬสินธุ์สองนาย
ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนพยานเพิ่มเติม
แล้วก็อยู่ระหว่างการชี้แจงของตำรวจที่ถูกกล่าวหาทั้งห้านายครับ
โดยตำรวจภูทรกาลสินตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
อยู่ระหว่างออกคำสั่งให้ทั้งห้านายหยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ตำรวจทั้งห้านายยังให้การปฏิเสธครับ
หากพบว่ากระทำผิดจริงจะต้องถูกดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญา
อันนี้ก็เป็นตามกระบวนการนะคุณผู้ชม ครับ
โดยรองผู้กำกับการสภ.เมืองกาฬสินธุ์ครับพันตำรวจโทสุเทพภูกันหาบอกว่า
หลังจากผู้เสียหายผู้หญิงคนนั้นมาแจ้งความเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม
พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
และเตรียมจะส่งเรื่องตำรวจทั้งห้านายไปยังปปชกาฬสินธุ์ภายในสัปดาห์นี้ครับ
ในข่าวบอกไหมในข่าวบอกไหมว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายบอกไหม
ก็น่าจะบอกตามที่เราได้ยินมาทุกข่าวนั่นแหละพี่ เบิร์ดพี่ น้ำแข็งอะ อ่า โอ้ ถ้าอย่างนั้น
กังวลใจอีกแล้วถ้าบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ถ้าบางฝ่ายมันชัดเจนว่ามันมันทำไม่ถูกก็ไม่ต้องไปให้ความเป็นธรรมหรอกครับคุณตำรวจ